มีเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่ามาจากความหึงห่วงนะฮะสามีกับภรรยาเนี่ยนั่งดื่มเหล้ากันที่บ้าน
แล้วก็มีเพื่อนเป็นเพื่อนคนงานด้วยกันเนี่ยคนงานก่อสร้าง
มานั่งล้อมวงดื่มเหล้ากันด้วยไม่รู้ไปไงมาไงนะครับ
พอเพื่อนกลับนะครับทะเลาะกัน
ฝ่ายสามีฝ่ายผู้ชายใช้ไม้คมแฝกตีเมียจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
นี่ยังตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับหลบหนีไปเลยนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยที่มาพบศพกันก็คือช่วงสายวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสพนม่วงที่จังหวัดลบบุรีได้รับแจ้งเหตุจากผู้ใหญ่บ้านในตะมนต์ยางโทนว่า
มีผู้ที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตในบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตะมนต์ยางโทนนะฮะ
ไปตรวจสอบพบว่าที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว แล้วก็มีศพของนาง นันทพัฒน์
อายุสามสิบแปดปีเป็นชาวลบบุรีเสียชีวิตอยู่บนที่นอนในบ้านนี่นะฮะ
สภาพศพที่ตรวจสอบนะครับ มีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็งที่กกหูด้านซ้าย
กระโหลกศีรษะก็ถูกตีจนแตกที่ปลายคางด้วยที่ขอบตาซ้ายด้วย
หน้าผากก็มีรอยเขียวช้ำคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่า สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมงก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาพบศพนะฮะ
แล้วก็มีไม้คมแฝกนะฮะที่อยู่ที่ริมผนังห้องหนึ่งอันกับขวานอีกหนึ่งอันนี่ฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ
เจ้าของบ้าน คือนางสำเนียงอายุหกสิบสี่ปี ซึ่งก็คือแม่ของ คนร้าย
คนร้ายเนี่ยคือสามีของผู้ตายนะครับ
แม่บอกว่าเย็นเมื่อวานนี้ลูกชายชื่อนายวัญชัยอายุสามสิบเจ็ดกับลูกสะพ้ายที่เสียชีวิต
กลับมาจากทำงานก่อสร้างแล้วก็มีเพื่อนของลูกชายมาด้วยก็มาตั้งวงดื่มเหล้ากัน
พอตอนค่ำทุกคนก็แยกย้ายกันวงเล่าก็เลิก
หลังจากนั้นได้ยินเสียงลูกชายกับลูกสะพ้ายทะเลาะกัน
แต่แม่บอกว่าก็เห็นเป็นเรื่องปกติเพราะว่าลูกชายเวลากินเหล้าเนี่ย
ก็จะทะเลาะกับเมียเป็นประจำอยู่แล้วแต่เมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงทะเลาะกัน
แล้วอยู่เสียงก็เงียบหายไป แม่ก็คิดว่าสงสัยหลับกันแล้ว
จนตีสี่ได้ยินเสียงจักรยานยนต์ขี่ออกไปจากบ้าน
แล้วก็มาจนสายก็ยังไม่เห็นว่าลูกชายกับลูกสะพ้าย ออกมาจากห้องนอน
ก็เลยเดินเข้าไปดูอ้าวลูกสะพ้ายนอนเสียชีวิตอยู่ที่ที่นอนแล้ว
จากการสันนิษฐานของตำรวจนะครับ
คาดว่าเมื่อคืนนี้ตอนเกิดเหตุเนี่ยนายวัญชัยได้ใช้
อาวุธที่เป็นไม้คมแฝกตีภรรยาจนแน่นิ่งสลบไป
แล้วคงจะนอนอยู่กับภรรยาจนตีสี่
เพราะว่าดื่มเหล้ากันตั้งแต่เย็นจนค่ำคงจะเมานะ
มาก็คงจะเห็นว่าภรรยาเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยรีบขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปที่แม่ได้ยินเสียงจักรยานยนต์เขียวจากบ้าน
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ
ตอนนี้ได้เบาะแสแล้วนะฮะคาดว่าจะจับได้ในไม่ช้า
ส่วนสาเหตุนั้นคาดว่าอาจจะมาจากความหึงหวงในวงเล่า
พอเพื่อนเพื่อนกลับก็คงทะเลาะกันแล้วทีนี้ก็คงหนักมือถึงขั้น
ตีเขาจนเขาตายคาที่นอนนี่เลยแล้วก็หลบหนีไป
ค่ะ เมื่อช่วงเย็นนะคะก็เราส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
คุณเขมิกาพรมพันธ์ใจลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านหลังที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
บรรยากาศก็เงียบเหงานี่ค่ะ เราไปช่วงเย็นแล้วด้วย ในบ้านก็จะมีพ่อแม่หลานของคนร้าย
ทุกคนก็อยู่ในอาการเคร่งเครียด ทีนี้ค่ะแม่ของคนร้าย เปิดใจกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าเรื่องนี้ก็ว่ากันไปแล้วกันตามขั้นตอนของกฎหมาย
ที่ผ่านมาลูกชายก็มีพฤติกรรมแบบนี้แหละชอบทำร้ายทุบเตียเมียตัวเองอยู่เป็นประจำ
บางครั้งตีพ่อแม่ด้วยนี่แม่ของคนร้ายบอกนะ
จากตีเมียแล้วพ่อแม่ก็โดนด้วย
ครับ มันก็ลูก จ้ะ จ้ะ ยังไงก็ลูก
ไม่เพราะหนูไม่รู้ไงว่ามันอยู่ตรงไหน
หนูอยากให้จับเดินงานจับไปเลย
หนูไม่ว่าเพราะลูกทำไม่ดีไง
ขอให้ลูกยอมรับผิดแต่เขาไม่ยอม
เขาจะทำตัวเลว
ถ้างั้นเป็นไงล่ะเนี่ยสภาพ
มันบอกว่าไม่มีใครจับมันได้

เนี่ยหนูอยู่สภาพเนี่ยเลี้ยงหลานเลี้ยงมาเนี่ย
หนูโปงหนูโปงแล้ว
กับลูกคนนี้หนูโปรง
ด้านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์มังวงก็บอกว่าครอบครัวนี้อยู่ที่นี่มานานแล้วนะคะ
ตัวคนก่อเหตุก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ปกติก็ไปมานานทีจะกลับมาบ้าน

ทุกคนเอือมระอาที่ผ่านมาก็ทุบตีเมียทุบตีพ่อทุบตีแม่เป็นประจำ
คือคนในบ้านบอกว่าไม่ต้องกลับมาเถอะ

คือลงไม้ลงมือกับคนใกล้ชิดอยู่ตลอดเลยค่ะ
ทุกวันเลยแหละตีกันทุกวัน เขาเคยข้ามมาแจ้ง
หลังเขาทนไม่ไหวเขาก็ไปแจ้งความตำรวจก็มาจับเอาไป
ติดคุกน่าจะเป็นเดือนต้องเมา
ทำไมเมาเขาก็ไม่ตีกัน
เขาก็ตีกันเองนั่นแหละ

ตอนนี้ก็กำลังไล่ติดตามจับกลุ่มตัวอยู่